ก็บอกว่าการจับสลากที่เกิดขึ้นในประเทศไทยรวมถึงการแข่งขัน
ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้นักเตะไทยมุ่งมั่นในการเป็นฟุตบอลอาชีพมากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากขึ้นค่ะ
โดยปตีเปิดเผยนะคะว่าภูมิใจที่ได้มีโอกาสทำหน้าที่ตรงนี้
แล้วก็กล่าวค่ะว่าฟุตบอลรายการนี้จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลในทีมระดับเยาวชน
ที่มีใจรักกีฬาฟุตบอลให้มีใจรักกีฬาชนิดนี้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ

นอกจากนี้นะคะเปอร์ตีก็ได้พูดถึงทีมเก่าอย่างอาสนอลค่ะว่า
ในอนาคตจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้
เนื่องจากว่าสโมสรสามารถเคลียร์หนี้ในการก่อสร้างสนามได้ครบถ้วนแล้วค่ะ
ดังนั้นก็ถึงเวลาที่สโมสรจะมีเม็ดเงินสำหรับการซื้อนักฟุตบอลชื่อดัง
ซึ่งเปอร์ตีก็มองนะคะว่าอาร์เซนอลในยุคปัจจุบันควรกล้าที่จะทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์มากกว่านี้
เพราะว่าในปัจจุบันยังพึ่งพาความสามารถของนักเตะมากเกินไปค่ะ
แล้วก็ยังร่วมยินดีกับอาร์เซนเวนเกอร์นะคะเจ้านายเก่าที่ตอนนี้ต่อสัญญากับอาร์เซนอลออกไปอีก สอง ปี
แล้วก็เชื่อค่ะว่าคนที่จะทำให้อาร์เซนอลประสบความสำเร็จก็คืออาร์เซนเวนเกอร์เท่านั้นค่ะ How he is as a manager. I know what kind of person he is as well inside. He's very intelligent, very sensible, and uh, for me, it's perfect.